ช่วงนี้นะคะไปชมสเต็ปโต๊ะเล็กค่ะ

สเต็ปแรกเกิดขึ้นที่สนามมอนอตกรุงเทพสะพานใหม่
รังเย่ากรมทางหลวงที่ต้องเปิดบ้านรับมังกรเทพบางกอกซิตี้
เป็นจังหวะที่ธนาทิพย์แสงสันดึงบอลหลอกริวจิมัตสึยาม่า
ซึ่งจังหวะนี้ธนาทิพย์โชว์เหนือดึงบอลหลอกแล้วหลอกอีกหลอกแล้วหลอกอีก
เล่นเอาซาลิวจิงงหาบอลไม่เจอเลยทีเดียว
ต่อด้วยสนามมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
เป็นจังหวะที่อนุพงศ์ฤทธาพรมนักเตะมภาคขอนแก่น
เหยียบบอลก่อนจะหมุนตัว สามร้อยหกสิบ องศาหลบเทพอาร์มสุภวุฒิเพื่อนกลาง
และเคลียร์บอลคืนหลังให้เพื่อนไปอย่างง่ายๆ
สเต็ปโตเล็กลูกต่อไปเป็นเกมระหว่างแคท เอฟ ซี พบกับนนทบุรีนี่นะครับ
เป็นจังหวะที่ก้องล่าเหล็กกล้าลำเลียงบอลขึ้นมา
สับขาหลอกจนอาคมเทพสอนยึดขาตาย
ก่อนจ่ายต่อให้ธีรพัฒน์ฤทธิ์เนติกุลและวิ่งมารอรับบอล
ธีรพัฒน์เห็นกองลาโชว์ขอโชว์บ้าง
โยกหนึ่งจังหวะแล้วแต่ลอดขาศิวนัทบัวงามถึงกับต้องตัดฟาวล์
บอลไปได้คนห้ามผ่านนะครับ
และอีกจังหวะของแคทเอฟซีอภิวัตช้างยาว

บอลเข้าซ้ายก่อนปั่นมาหน้าประตูวันลบปานสมสวย
วิ่งเข้ามาชาร์จติดมือผู้รักษาประตูไปอย่างน่าเสียดาย
ซึ่งจังหวะนี้อภิวัตโชว์การโยกย้ายใส่
ขยับซ้ายทีขวาทีแตะหลบและดึงหลอกนายทวาร
แต่ไม่ลงกลง่ายๆเซฟลูกยิงของวันลบได้อย่างฉิวเฉียด
สัปดาห์หน้าสเต็ปขั้นเทพและลีลาสวยๆจะเป็นใคร
ในสเต็ปโตเล็กห้ามพลาดนะครับ